มิ่งเอ่ยพระมิ่งเกล้ามิ่งขวัญ น้อมสุคันธวัจนามากล่อมเฮ กอบดินหอมพระเสโทที่ถังเท มิลังเลปลูกหวานกตัญญุตา
ภาพรอยยิ้มแห่งรักพระพักพริ้ม อาบอิ่มอเคื้อเหนือเกศา เบื้องรอยบุญฝุ่นธุลีวิมาลา อาเศียรวาทผจงทรงพระเจริญ
ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า คณะทำงานนิตยสารดิฉัน